ในอีกหนึ่งมุมครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับ
สสพักเพื่อไทยในฐานะการนำพรรคเพื่อไทยเอง
ก็มองว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจัดตั้งได้เร็วที่สุดเนี่ย
น่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเศรษฐกิจของประเทศ
ปัญหาปากท้องประชาชนเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ในฐานะแก่นำพักเพื่อไทยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับ
บอกถึงสูตรการจัดตั้งรัฐบาลที่มีกระแสข่าวว่า
จะไม่มีพักของสองลุง โดยบอกว่าขอให้ฟังจากหัวหน้าพรรค
เลขาธิการพัก หรือรองหัวหน้าพักนะครับ
ที่จะเป็นคนบริหารจัดการส่วนตัวเนี่ยไม่รู้กระแสข่าว
การเลื่อนกลับบ้านของอดีตนายกทักษิณนี่นะฮะตอบคำถามนักข่าว
ทั้งกรณีว่าตกลงว่าคุณทักษิณเลื่อนกลับเมืองไทยจริงหรือเปล่า
คุณสุริยะบอกว่าไม่รู้กระแสข่าวนี้เลย
ส่วนว่าการจะจับกับคั่วไหนตั้งรัฐบาลนั้นต้องไปถามกรรมการบริหารพรรคนะครับ
และยอมรับว่าการเลื่อนโหวตนายกรัฐมนตรีของรัฐสภาเนี่ยกระทบต่อ พรรคเพื่อ ไทยหรือ ไม่ ที่ต้องการแสดงตนแล้ว ก็
ตรงจุดนี้เนี่ยนะฮะก็มองว่า
กระทบต่อการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลของพักเพื่อไทย
ซึ่งก็ต้องเลื่อนออกไปรอจนกว่าสารรัฐมนูลนั้น
จะชี้ชัดในประเด็นที่ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ยื่นเรื่องเสนอให้วินิจฉัย
กรณีความคืบหน้าการพูดคุยเจรจากับสวที่จะโหวตให้กับคุณเศรษฐาทวีสิน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เพื่อไทยเขามีการเชิญแต่ละพักมาหารือ
คุณหมอชนนั่นเคยบอกแล้วว่ามือประสานสวเนี่ย
คุณสุริยะจะรับไปพูดคุยให้ไปประสานให้
วันนี้คุณสุริยะก็ตอบนักข่าวบอกว่า
สวบางท่านก็ได้แจ้งให้หัวหน้าและเลขาธิการพรรค

ส่วนว่าคุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีภายใต้การนำของพักเพื่อไทยหรือเปล่านั้น
คิดว่าพักเพื่อไทยและพักที่จะมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องที่ประเทศชาติจะขาดรัฐบาลไม่ได้นะ
จะต้องมีการตั้งรัฐบาลโดยเร็วโดยเฉพาะล่าสุด

สภาอุตสาหกรรมหอการค้าแห่งประเทศไทย
ก็เรียกร้องให้รีบจัดตั้งรัฐบาลแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ดังนั้นประเด็นเหล่านี้มองว่าสวเอง
ทราบแล้ว และก็หวังว่าสวจะมาช่วยเพิ่มเสียงมาช่วยโหวตให้ ไม่ได้บอกจำนวนสวที่ไปคุยมาว่าได้
มาเพิ่มเป็นตัวเลขเท่าไหร่แต่คาดว่าสวจะมาเพิ่มเสียงโหวตให้ส่วนเรื่องการเลื่อนโหวต
นายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นั้น จะเป็นเหตุผลให้คุณทักษิณยังไม่สามารถกลับมาประเทศไทยได้หรือเปล่า เจ้าตัวบอกว่ายังไม่ทราบในเรื่องนี้
เรียกร้องให้รัฐบาล รีบจัดตั้ง
เพื่อจะทำให้มาแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้
ซึ่งตรงนั้นผมคิดว่า ข้อมูลตรงนี้
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าหากคุณเศรษฐาเป็นนายกแล้ว
จะทำให้คุณทักษิณไม่ได้กลับบ้านหรือเปล่า
คุณสุริยะปฏิเสธจะตอบคำถามนี้นะครับ
บอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ